ว่าทำดีย่อมได้ดีใช้ได้จริงค่ะ

เพราะพี่บินเนี่ยทำกิจกรรมมาเพื่อสังคมมาโดยตลอด

พี่บินเนี่ยพร้อมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ

พ่อของคุณตอสปิติสามีของพี่นุ่นวรนุษย์
ขอประกาศตอบแทนน้ำใจและช่วยดูแลค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ให้กับนักแสดงหนุ่มใจบุญเป็นเงินเดือนนะคะ
เดือนละห้าหมื่นบาทครึ่งแสนนะคุณ
พร้อมทั้งจะช่วยโครงการที่พี่บินจัดขึ้น
และคนใจบุญย่อมนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอค่ะ

แต่ว่าพี่บินจะขอนำเอาเงินดังกล่าวนี้

เพราะตัวเองมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเดือนไม่กี่พันบาทค่ะ

พ่อของหนุ่มตอสได้มอบรถตู้หัวใจสิง
ไว้ใช้เวลาออกไปช่วยเหลือเคสต่าง

ก็ได้มอบเงินให้ไปช่วยเหลืออีกห้าแสนบาท ค่ะ
คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริง
ริงนะคะต้องขอชื่นชมพี่บินนะ ใช่แล้ว
ดูลุคก็รู้แหละว่าเขาเนี่ยเป็นคนสมรรถะอยู่ได้อยู่ง่ายนะ
ส่วนเสียโป้อภิรักษ์นะคะ
ถึงใครจะด่ายังไงก็ไม่สนค่ะ
ขอช่วยเหลือครอบครัวน้องประวิทย์วัยยี่สิบปี
ที่เสียชีวิตด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่สาวผู้ตายเนี่ยส่งข้อความหาเจ้าตัว
ว่าน้องชายชื่นชอบและอยากเจอสักครั้งหนึ่งก่อนเสียชีวิต
โดยทันทีที่เสียโป้ทราบก็รีบเดินทางไปหาน้องที่โรงพยาบาล
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทันทีนะคะ
แต่ว่าไปไม่ทันคุณน้องจากไปอย่างสงบซะก่อนนะคะ
ก็เลยเปลี่ยนไปร่วมแสดงความเสียใจที่วัดแทน
พร้อมกับควักเงินให้ความช่วยเหลือไปห้าหมื่นบาท
โดยยืนยันนะคะว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่เคยคิดจะสร้างภาพค่ะ
ขอเจอก่อนตายมันก็มันก็ขนลุกมันไม่เคยเจอไง
เคยเจอเคสแบบนี้ ไม่คิดว่าเขาจะชอบเรามากขนาดนี้ ทำช่วยเหลือแบบสร้างภาพเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ช่วยมั่งเนี่ย มาช่วยมั่ง มาช่วยเยอะๆกันหน่อยสร้างภาพแล้วได้อะไรได้เงินไหม เออสร้างภาพแล้วได้อะไรได้เงินไหม
แต่เชื่อนะคะว่าการทำดีการทำแบบนี้เนี่ย

ใช่คือเป็นใครก็ต้องตกใจนะ
อยู่เนี่ยมีญาติของผู้ตายเนี่ยติดต่อมาว่าน้อง
ตอนที่เขายังมีชีวิตเขาอยากพบเราอย่างนี้

เสียโป้บอกเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องสร้างภาพนะ
มันเป็นเรื่องจากความรู้สึกของอย่างนี้ไม่ล้อกันเล่นนะคะ

สร้างภาพแบบนี้ไม่ได้ตังค์เสียโป้บอกไม่สร้างดีกว่า